คุณผู้ชมครับเรามาต่อที่ช่วงของการวิเคราะห์เศรษฐกิจ

วันนี้พบกับคุณสินทนันบุญยอดครับ

แล้วก็มาพร้อมกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
Index ครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับพี่ทศ

วันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจกันนะครับ
เมื่อวานนี้ตลาด หุ้นไทย นี่ดูปรับฐานเล็กๆนะ เมื่อวานเป็นไงบ้าง
แต่ตอนเช้านี้เปิดบวกได้ค่อนข้างดีทีเดียว
แต่สุทธิแล้วเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยปิดมาบวกนิดเดียวหรือบวกแค่หนึ่งจุดนะครับ
แต่คนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานยังเป็นนักลงทุนสถาบันอยู่
แล้วก็นักทุนรายย่อยขายไป หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้าน
โอ้เมื่อวานซื้อกันหมดเลย มีรายย่อยขายอยู่คนเดียว ใช่ นะครับ มีรายย่อยขาย
นะครับเพราะฉะนั้นน่าติดตามนะว่าตลาดหุ้นดูแล้วยังจะขึ้นหรือทรงดีใช่
ใช่ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยก็มีตัวขับเคลื่อนนะ
จากเดิมเนี่ยที่เป็นตัวหุ้นตัวเล็กๆ หุ้นทางเลือก

ไม่ว่าจะเป็นหุ้นพลังงานหรือหุ้นน้ำมัน

เนื่องจากว่าตัวราคาน้ำมันเริ่มปรับตัวสูงขึ้น
เห็นว่าตอนนี้นี่หกสิบกว่าเหรียญแล้ว

เทียบกับปีก่อนนี่นะครับเกือบขึ้นมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์

ติดตามเพราะว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น
อาจจะทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย
ที่เกี่ยวกับทางด้านน้ำมันเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เห็นปีนี้กำไรน่าจะดี
ใช่ แล้วบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบริษัทที่เป็นหุ้นพลังงาน
อ่า ยกตัวอย่างอย่างปตทนี่โอ้โห มูลค่าตลาดคุณนึกถึงภาพนะปตทนี่ ใหญ่มากนะทั่ว ผมเชื่อว่าอย่างนั้นอืมอ่า

ผมเชื่อว่าถ้าบริษัทใหญ่ประกาศงบออกมา
ก็ถือว่าก็อาจจะขยับให้มันกดลงมา
ให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ครับผม

ไม่ถือว่าปรับตัวเยอะมาก นะครับอืม
แต่เมื่อวานนี้ก็จะมีทางฝั่งยุโรปใช่ไหมครับ

รู้สึกว่าดูปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน

นะครับก็มีทางอังกฤษกับทางเยอรมัน

นะครับดังนั้นช่วงนี้เนี่ยก็จะเห็นค่าเงินยูโร

ช่วงปลายปีใครอยากท่องเที่ยวยุโรป

เพราะว่าค่าเงินยูโรก็ค่อนข้างถูก
ค่าเงินบาทเองก็ยังคงทรงๆ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดหนึ่ง กว่าๆถึงจุด สองอืม
อันนั้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างนิ่งทีเดียวสำหรับค่าเงินบาท
ยังแข็งค่าอยู่นะค่าเงินบาทนะครับต้องติดตามนิดหนึ่งนะครับ
มาดูกันว่าจริงๆ ตอนนี้ระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ย
เวลาจะขับเคลื่อนเนี่ยมีตัวเลขอยู่สักกี่ตัวพี่ทศ

แต่จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยตัวที่ขับเคลื่อนจริงๆเลย
ต้องยอมรับว่าก็เป็นเรื่องของด้านการส่งออก

วันนี้คุณคุณเน็ตมีตัวเลขอะไรมาฝาก

นะครับเกี่ยวกับการส่งออกของไทยในช่วงปีนี้
เพราะว่าใกล้ปลายปีแล้ว

เนี่ยเราต้องจับตากันนิดหนึ่งนะครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกนะ

ทุกคนตอนแรกคิดว่าประเทศไทยเป็นแค่สินค้าเกษตรใช่ไหม ใช่
ส่งออกสินค้าเกษตรแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่

เมื่อไหร่ที่เราผลิตสินค้าได้ส่งออกได้
ก็จะเกิดการจ้างงานในระบบ เศรษฐกิจ นะครับถูก ต้อง นะครับ
นักลงทุนหรือว่าเจ้าของกิจการ
ก็จะเริ่มเอาเงินมาทำโรงงานใหม่เนาะ นะครับ ถูกต้องแล้วก็

ต่างประเทศก็อยากจะเข้ามาตั้งโรงงาน

ประเทศไทยส่งออกสินค้าไปที่ไหนบ้างนะครับ
รู้สึกว่าอันดับต้นๆเลยก็จะเป็นจีนนะ
ปัจจุบัน เราไปที่จีนเยอะ นะครับใช่
จากเดิมที่อยู่ทางฝั่งอเมริกานะครับ
ตอนนี้ก็จีนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
แล้วเติบโตดีด้วยนะ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ
แล้วก็มีทางญี่ปุ่นใช่ไหมครับ อืม
ฮ่องกงแล้วก็เวียดนามโอ้โห

นะครับวันนี้มาดูสินค้าที่ประเทศไทยส่งออกกัน

อันดับหนึ่งตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นสินค้าเกษตรไม่ใช่
กับเป็นรถยนต์และอุปกรณ์และส่วนประกอบ

มากกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ มูลค่าการส่งออกนี่ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทนะ โอ้โหค่อน ใช่ ใช่อืม อืม
อันดับสองก็ยังเป็นคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ส่วนประกอบ
ก็จริงๆแล้วก็ก็ยังคล้ายๆ

ก่อนหน้านี้นะที่เรายังมีเรื่องของจุดเด่นรถยนต์
แล้วก็คอมพิวเตอร์จำได้ไหมตอนน้ำท่วม

ก็เป็นส่วนของอัญมณีและเครื่อง ประดับนะครับอืม

แล้วก็สินค้านี้เริ่มมาเป็นสินค้าเกษตรแล้ว ใช่

แล้วก็ในส่วนของเมล็ดพลาสติกนะครับ และ อืม

เห็นว่าอุตสาหกรรมรถยนต์นี่ค่อนข้างสำคัญนะ

แล้วก็เป็นการจ้างงานที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสอดคล้องกับภาพโดยรวม
ที่รัฐบาลกำลังขับเคลื่อนนะครับ
เนี่ยรู้สึกว่ารถยนต์หรือว่าสินค้าทางด้านนี้เนี่ย
พอพูดถึงเรื่องนี้ก็วันก่อน
คุณตู่นะครับวรวรรณธราภูมินะครับ
ประธานของบลจบัวหลวงเรา ครับผม
นะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเศรษฐกิจของปีหน้านะครับ
มีบอกว่าเขาคิดว่าสิ่งหลาย ๆ อย่างน่าจะดีขึ้น
ไม่ว่าอันที่หนึ่งคือเรื่องของภาคการส่งออก นะครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เราก็คุยกันใช่ไหมเราส่งออกแล้วเราก็แถมเรานำเข้า

นะครับดังนั้นเนี่ยส่งออกดีขึ้นก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นในปีหน้า
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะยังคงต่อเนื่อง
อันที่สามเอกชนก็น่าจะเชื่อมั่นในเรื่องของการลงทุนภาครัฐ
แล้วก็ส่งออกที่ดีขึ้นน่าจะกลับมาลงทุน
อันที่สี่เรื่องของการบริโภคก็เชื่อว่าหลายๆอย่าง

ก็น่าทำให้ปีหน้ามีความมั่นใจในการบริโภคมากขึ้น
อันดับ ห้า ราคาน้ำมันโลกที่เราพูดพูดถึงอ่าก็คงไม่น่าจะลงแล้วล่ะนะ

นะครับก็น่าทำให้เศรษฐกิจของประเทศของประเทศต่างๆ ก็น่าจะดีขึ้น
โดยเฉพาะประเทศในโซนตะวันออกกลาง
นะครับก็เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่
แล้วก็ธนาคารพาณิชย์เองก็น่าจะปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น
นะครับนี่ก็เป็นแนวความคิดของทางพี่ตู่วรวรรณเรา
นะครับสรุปโดยรวมนะครับตัวเลขการส่งออกนะครับในช่วงเดือนมกราถึงเดือนกันยานะครับ
จากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เขาบอกว่าในปีนี้นะครับโดยรวมๆนะเพิ่มขึ้นร้อยละ

ถือว่าตามเป้าที่ ท่านสมคิดอยากได้ ตามเป้า

ปีนี้ก็น่าติดตามนะครับว่าปีนี้ดูดี ปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดีๆ ใช่ใช่เพราะว่า

เพราะว่าเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยฐานตัวเลขค่อนข้างต่ำดังนั้นเนี่ย
ปีนี้เป็นเป็นปีที่เราเริ่มส่งสายที่ดี ต้องดูปีหน้าอีกปีหนึ่ง

ผมเชื่อว่าประเทศไทยก็จะกลับมารุ่งเรือง
เหมือนในอดีตที่พวกเราอยากเห็นกัน
นะครับ อ่านะครับ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วเห็นใส่เสื้อแบบนี้
อ่า ก็ ธนาคารกรุงเทพมีอะไรครับ
สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อหรือว่าเข้าไปชมในเว็บไซต์
มาร่วมขับจักรยานปั่นจักรยานกันที่พัทยา
นะครับ ก็เรื่องเศรษฐกิจแล้วเรื่องสุขภาพก็สำคัญ

ใช่ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ นะครับ ขอบคุณนะครับพี่โน้ตขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ